จะพาไปดูแหล่งซื้อลอตเตอรี่

แถมฟรีคาถาเงินล้านเพียง รับคาถาก่อน

นี่คือคุณตาเล็กหรือว่านายปัญญาเอกจีน
พ่อค้าลอตเตอรี่วัยเจ็ดสิบหกปีในจังหวัดอ่างทองนะคะ

พร้อมทั้งมีการสวดคาถาเงินล้านให้กับลูกค้าทุกคนด้วย
ลูกค้าขาประจำแล้วก็ขาจร
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจ
เรียกได้ว่าเป็นการบริการเสริมหลังการขาย
ที่ทำให้ลูกค้าประทับใจมาก
เดี๋ยวไปฟังคาถาของคุณตาเล็กกันค่ะ
ภุมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตภา
ติ พุทธมะอะอุนะ

โยวิรโกนายังวิรหิงสา
วิลทาติ วิลทาสาวิล
อิติโยพุทธมานีมา

เพ็งพาพา หาหาลือลือสา

นะงวดนี้นะสาธุสาธุสาธุ
สาธุเดี๋ยวจะก้มเลยขนาด
รับพรพรยาวสาธุนี่คือคุณตาเล็กไม่ได้ให้เรา

ฟังนานอะสิบนาทีถ้ารีบถ้ารีบไปร้านอื่น

ว่าได้ผลนะคุณตาเล็กบอก

เนี่ยได้มาจากคาถาของหลวงพ่อ

สี่ ปีแล้วด้วยนะคะซึ่งลูกค้า

บนะคะที่ถูกรางวัลใหญ่ก็มีเหมือน
กันมีหลายรายเลยนะคะ
แล้วก็จะนำของกำนันมาให้ตาเล็กเป็นประจำ

แล้วถูกรางวัลไปตาเล็ก

ลูกค้าต่อไปใครอยากจะเห็งมีโชคมี
ในการซื้อลอตเตอรี่ลอง
แวะไปซื้อกับคุณตาเล็กคุณอาจจะเป็น
เศรษฐีรายต่อไปก็เป็นได้